นำสถานที่ท่องเที่ยวมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปภาคอีสานกันก่อนที่จังหวัดเลย

สีสัญญามค่ำคืนครั้งที่เจ็ดเตรียมจะจัดขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็เปิดฉากด้วยความอลังการ

บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่คุณดูสิสีแดงแบบ
สวยงามมากเลยเขามิกแอนดแมทดีมากเลยนะ
ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมท้องถิ่นกับความเป็นสากล

ใช่ฮะมีของดีท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับ

กลางคืนก็มีดนตรงดนตรีเนี่ยนะฮะ

ในรมิตให้กลายเป็นสถานที่จัดงานเทศกาล

สีสันยามค่ำคืนครั้งที่เจ็ดนะครับ
พิธีเปิดงานเพิ่งเปิดกันไปเมื่อคืนนี้
โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมจำนวนมาก
แล้วก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ

เห็นกังหันแบบนี้อยากไปไหมคุณ?

แล้วก็มีการแสดงทางวัฒนธรรมด้วยนะครับ
เอาใครอยากไปงานนี้จัดไปถึง

ยังมีเวลาอีกเท่าไหร่คะหลังจากนี้ไป

เพราะว่าจัดไปถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพัน
เพราะว่ายังหนาวอยู่ ใช่ยังหนาวอยู่นะครับ
รวมระยะเวลาสามเดือน
ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้ชมความสวยงามของต้นคริสต์มัส
ใบสีแดงสดใสกว่า สองหมื่นต้น
บานสะพรั่งบนเนื้อที่ ห้า ไร่
ท่ามกลางสภาพอากาศที่เย็นสบาย
ส่วนในยามค่ำคืนภายในงานจะมีการแสดงดนตรีศิลปะต่าง
รวมถึงการจำหน่ายอาหารและก็สินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อป
ของชาวภูเรือจังหวัดเลยด้วยนะครับ
อกจากนี้อย่างที่เห็นมีกังหันลมขนาดใหญ่สไตล์ตะวันตก

มีมุมถ่ายภาพอย่างอุโมงดอกไม้
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปสวยกันด้วยนะครับ
ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ฟรี
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดนะคุณนะ
เรื่องต้นคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า สามแสนคน
เข้าเที่ยวชมงานนี้นะครับตลอดระยะเวลา สองสาม เดือน
อดคล้องกับสถิติการท่องเที่ยวเมืองเลย สองพันห้าร้อย

แล้วก็สร้างเม็ดเงินสะพัดมูลค่า สี่พัน ล้านบาทด้วย
เลยนี่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญของภาคอีสาน

ภูกระดึง ครับภูเรือ
ไปเที่ยวได้หมดแล้วก็มีเชียงคานเที่ยวเชิงอนุรักษ์ก็มี
เดี๋ยวนี้คนชอบเที่ยวนะเชิงอนุรักษ์เชิงชุมชน
ชอบเที่ยวโฮมสเตย์ไปพักกับเขาดีนะครับ
อยู่ในเมืองที่เร่งรีบก็ไปสโลไลฟ์กันหน่อยนะครับ